แต่เรื่องความสวยก็ไม่เข้าใครออกใครเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้มีข่าวดีนะคะสำหรับน้องหนูที่หน้าตาสดใสสวยสมวัยนะคะ
ใครที่เป็นวัยรุ่นวัยใสและก็พร้อมมากด้วยความสามารถ
ต้องบอกเลยว่าเวทีนี้เปิดโอกาส

เขาจัดการประกวดขึ้นมาเข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้ว
แล้วก็ได้สร้างดาวดวงใหม่มาประดับวงการบันเทิงมากมายเลยทีเดียว
โดยปีนี้ค่ะทางกองประกวดเขาจะเฟ้นหาสาววัยทินรุ่นใหม่
นั่นเองก็คือความมีเสน่ห์น่ารักสดใสสมวัย
มีความสามารถมั่นใจแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะ

ซึ่งในตอนนี้ค่ะได้เดินทางไปประเดิม
เลือกที่ภาคใต้เป็นที่แรกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนภูมิภาคที่เหลือเตรียมตัวกันไว้ให้พร้อมได้เลยค่ะ
ภาคใต้เรารับสมัครกันไปแล้วได้น้องมา ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ

ก็อยากจะเชิญชวนน้องที่อยู่ภาคเหนือ
อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีค่ะ ไปร่วมการประกวดกับพวกเรา
มีพี่มุกกับพี่ฮาน่าไปเมื่อตอนภาคใต้ค่ะ
พี่ก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยน้องแบบความสามารถแน่นมาก
มาเต็มทุกคนแบบไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียว
แล้วก็อยากให้น้องนะคะที่มีอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีนะคะ
เข้าร่วมการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบหก
ก็อยากให้พกความกล้ามั่นใจเป็นตัวของตัวเอง

แล้วก็พกความสามารถพิเศษมาให้คณะกรรมการดูนะคะ
เวลาหนึ่งนาทีค่ะอยากให้น้องมาสมัครกันเยอะค่ะ